โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยขึ้นไปอีกสูงขึ้นไปอีกเดี๋ยวแป๊บนึง
คุณไป เออเดี๋ยวเดี๋ยว

จริง
ช่วยฟังที่จะยืน

Una.
สูงขึ้นไปอีกเหลือเต็มนิ้วขึ้นไป

วันนี้ก็มีการแสดงนะครับ การทำกิจกรรมหลายอย่างนะครับ ก็ ส่วนหนึ่งก็
ของ ค่ายทักษิณนะครับ
นายกก็ขอความร่วมมือนะครับ

มาบินให้เด็กดูนะครับ

ที่เหตุ เหตุเกิดขึ้นนะครับ
พอดี เฮลิคอปเตอร์นะครับ
บินมาพอดีมันมีลมนะครับ

ก็ทำให้เต็นท์ยุบตัวลงนะครับ
ก็นายกก็จะขอบอกว่า

หารเจ้าหน้าที่นะครับ ก็ ขอแสดงความ เสียใจในครั้งนี้นะครับ และก็ ขอรับผิดชอบนะครับ ที่จะเยียวยาดูแลนะครับ ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์วันนี้นะครับ ก็ มีเหตุการณ์อะไรก็หรือต้องการให้เทศบาลช่วยเหลืออะไร ก็บอกนะครับ เทศบาลนะครับ ก็ยินดีนะครับที่จะดูแล นะครับ คนที่ได้ผลกระทบจาก เหตุการณ์เต็นท์ยุบตัวในวันนี้
นะครับผม ครับพวกเราก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ ขออภัยในครั้งนี้ด้วยนะครับ ขอโทษนะครับผม
สวัสดีครับทุกคน